เธอมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เธอไม่ยอมกลับอังกฤษตามกำหนดที่เธอจะต้องกลับ
ทางครอบครัวเธอก็เลยเป็นห่วงมีการโพสต์เฟซบุ๊กตามหาตัวเธอนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าเคยได้รับโทรศัพท์จาก เธอคนนี้เนี่ยบอกว่าตอน นี้เธออยู่ในสถานการณ์ลำบาก ค่ะ อืม
มีคนพยายามจะทำร้ายเธอหลังจากนั้นเธอก็หายไปติดต่อกับทางครอบครัวไม่ได้
ทางครอบครัวก็ติดต่อเธอไม่ได้ครอบครัวเธอที่อังกฤษก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กตามหา
ติดตามตัวเธอมีการติดต่อไปยังแบ็คแพคเกอร์นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมากมายเลยนะคะ
เพื่อตามหาแต่สุดท้ายไปพบตัวเธอนั่งดื่มกาแฟอยู่แบบสบายใจสบายใจ
อยู่ที่สนามบินที่กระบี่ เจ้าหน้าที่ไปคุยด้วย เธอก็พูดจางงง
วกวนวนไปวนมาบอกว่าเธอจะถูกทำร้ายมีคนอังกฤษด้วยกันเองเนี่ยแหละ
พยายามจะตามมาทำร้ายเธอจนสุดท้ายก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่สถานทูตพูดคุยกับเธอ

เรื่องนี้เนี่ยพันตำรวจโทแมนรถทองสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวกระบี่
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจรีวัฒนชัยพรมโชชัย
สารวัตรปราบรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่
และเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง
เข้าไปตรวจสอบที่โรงแรมอ่าวนางโฮเทลหมู่ที่สองตำบลอ่าวนางอำเภอกระบี่
ซึ่งเป็นโรงแรมที่พักสุดท้าย
ของนางสาวเกรซเทเลอร์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสัญชาติอังกฤษคนนี้ค่ะ
ไปตรวจสอบที่โรงแรมพบแค่กระเป๋าเสื้อผ้า

แต่เธอเช็คเอาท์ไปแล้วตั้งแต่สองวันที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็ได้รับแจ้งจาก
ตำรวจประจำท่ากาศยานานาชาติจังหวัดกระบี่
และเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวว่าเจอแล้วค่ะ
เจอนางสาวเกรสอยู่ในสนามบิน
มีกระเป๋าสองใบนั่งดื่มกาแฟอยู่
เจ้าหน้าที่เดินทางเข้าไปพูดคุยด้วยนะคะ
แต่ปรากฏว่าเธอพูดจากวกวน
วนไปวนมาบอกว่าสับสน
มีคนปองร้ายเป็นชาวอังกฤษ
ที่ควบคุมระบบสื่อสารได้
เจ้าหน้าที่งงค่ะก็เลยประสานไปยังสถานทูตอังกฤษ
ให้พูดคุยกับเธอทางโทรศัพท์
แล้วก็เชิญตัวให้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่

เนื่องจากพ่อแม่ของเธอกำลังจะเดินทางมาประเทศไทย

อย่างที่บอกว่าจริงแล้วเธอได้ติดต่อพูดคุยกับทางครอบครัว

ครั้งสุดท้ายก็คือ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โทรไปหาครอบครัวเสียงเธอสั่นเคลือ
บอกว่าโอ้โหตอนนี้เธออยู่ในสถานการณ์ที่ยุ่งยาก
มีคนจะทำร้ายเธอหลังจากนั้นเธอก็หายไป
ทางครอบครัวก็เลยซื้อตัวให้เธอเดินทางกลับอังกฤษ

เธอไม่ได้ไปเช็คอินที่ท่ากาศยานกระบี่
ครอบครัวก็กังวลคุยกันสิบหกกุมภาพันธ์
จะให้กลับยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็ไม่กลับแล้วก็หายไปติดต่อไม่ได้

ติดต่อครั้งสุดท้ายคือ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สิบเอ็ดโมงเช้า

ใช่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้เดินทางกลับมา

แล้วก็ติดต่ออีกครั้งหนึ่งเป็นผ่านทางเฟซบุ๊ก

สุดท้ายแล้วติดตามตัวไปติดตามตัวมาก็เจอนะคะ

นั่งดื่มกาแฟอยู่เหมือนสบายอยู่ที่สนามบิน
เรื่องนี้ก็ต้องดูความคืบหน้าต่อ
เพราะว่าเดี๋ยวครอบครัวของเธอก็จะมารับตัวเธอ

และที่สำคัญคือจังหวัดกระบี่เนี่ยเคยมีเหตุการณ์

ด้วย นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
ที่เกิดเหตุบนเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใช่
แล้วก็คือพอมาเป็นแบบนี้อีก

แล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่า

ดินแดนสวรรค์แห่งนักท่องเที่ยว

แต่ว่าก็เอาเป็นว่าเจอตัวแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวต้องรอ พูดคุยกันว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ใช่ ค่ะอื
มีใครจะทำร้ายเธอจริงหรือเปล่าค่ะ ความสับสนที่เกิดขึ้น